ซึ่งเรื่องของการจัดสมดุลเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
นอกจากจะเป็นการช่วยเสริมความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้ว
ก็ยังช่วยให้ค่าไฟฟ้าไม่สูงเกินไป
ขณะที่การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำ
ว่าจะมีต้นทุนต่อค่าไฟฟ้าถูกที่สุด

เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ลึกลงไปใต้ดินใกล้อ่างเก็บน้ำลำตะคอง
เป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา

ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้พัฒนา
เพื่อนำน้ำมาผลิตไฟฟ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ที่นี่เป็นโรงไฟฟ้าสูบกลับนะครับใต้ดินนะครับแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ก็คือในช่วงเวลากลางคืนนะครับ

ก็คือเราเอาพลังงานที่เหลือจากระบบนะครับ สามารถที่จะเอาพลังงานดังกล่าวนี้ไปสูบ
น้ำนะครับขึ้นไปเก็บไว้ที่อ่างพักน้ำตอนบนนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับในขณะเดียวกันเมื่อช่วงกลางวันนะครับ
มีผู้ต้องการใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก
เราก็สามารถที่ปล่อยน้ำจากอ่างพักน้ำตอนบนนะครับ

โดยที่น้ำนี่ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ
เป็นลักษณะของการยืมน้ำนะครับหมุนเวียนทุกๆวันนะครับ
นี่คือความพิเศษของโรงไฟฟ้าชนิดนี้
สูบน้ำขึ้นไปเก็บไว้บนเขายายเที่ยง

มีกำลังผลิตสูงกว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้ท้ายเขื่อนทั่วไป
ซึ่งกฟผ.อยู่ระหว่างพัฒนาโรงไฟฟ้าแห่งนี้

โดยติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหน่วยที่ สาม และ สี่
เพิ่มกำลังผลิตไฟฟ้าจากปัจจุบัน ห้าร้อย เมกะวัตต์

ก็ลักษณะของโครงการนี้นะครับ
ก็จะเหมือนกับโครงการ ยูนิตหนึ่ง
ก็คือเป็นโรงไฟฟ้าใต้ดิน
จริงก็อยู่ในอุโมงใต้ภูเขานะครับ

ก็เป็นการลักษณะการ เพิ่มเติมหน่วยผลิต
เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่แล้วสองหน่วย

มันต้องสำรวจทางธรณีวิทยา
แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ ชั้นหินมีความแข็งแรงทนทาน
พอที่จะรับน้ำหนักของภูเขาที่กดทับอยู่
แล้วเราเอาโรงไฟฟ้าเข้าไปไว้ข้างใน
เนื่องจากโครงสร้างทางกายภาพในในโรงไฟฟ้าเนี่ย
เราทำไว้เพียงแค่ได้แค่สี่ยูนิต

แล้วต้องเจาะลงไปในภูเขานะฮะอยู่ใต้ดิน
ก็ได้แค่เต็มที่แค่สี่เครื่องเท่านั้น

ถือเป็นเชื้อเพลิงที่มีราคาถูกที่สุด
ประมาณ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย
หรือกรณีรับซื้อไฟฟ้าพลังน้ำจากลาว
ก็มีต้นทุนเพียง หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์
แต่ข้อจำกัดอยู่ที่การก่อสร้างเขื่อนเพิ่มเติม

จึงจำเป็นต้องกระจายสัดส่วนการผลิตไฟฟ้า

เพื่อให้ค่าไฟฟ้าของประเทศไม่แพงเกินไป
ถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่สมดุลนะครับ
คือตอนนี้เราเหมือนว่าเราพึ่งเชื้อเพลิงหลัก
เช่นก๊าซธรรมชาติถึงสองในสาม
ในขณะที่ประเทศชั้นนำที่มีมาตรฐานในต่างประเทศเนี่ย
ส่วนใหญ่จะมีความเสี่ยงในระดับเท่าๆกัน
นะครับก็คือมีเชื้อเพลิงหลายตัว สาม หรือ สี่ ตัว
ตัวละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมยกเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่สุดคือญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นก่อนที่จะมี วิกฤตพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะ
ญี่ปุ่นมีเชื้อเพลิงการกระจายเชื้อเพลิงที่เท่ากันเด๊ะเลย
มีน้ำมันบ้างบางส่วนนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าพลังน้ำบ้างบางส่วน
อีกส่วนหนึ่งคือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยดั้งเดิมเลย
เขามีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินค่อนข้างเยอะ นะครับ
แต่ว่าถ่านหินของประเทศสหรัฐอเมริกาลดลง ตามลำดับเนื่องจากโรงไฟฟ้าเก่า
ประกอบกับการที่เขาค้นพบ แก๊สธรรมชาติจากชั้นดินดานหรือ shale gas
ก็เกิดขึ้นมากในประเทศสหรัฐอเมริกา
ให้ความสำคัญ สาม ด้าน คือความมั่นคง โดยการกระจายความเสี่ยงเชื้อเพลิง
มีราคาไม่แพงเกินไป และเมื่อรวมสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าแล้ว
จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง
ปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าต้นทุนถูก
จาก พลังน้ำในประเทศพลังน้ำจากต่างประเทศแล้วก็ถ่านหิน
อยู่ในระดับที่มีนัยสำคัญนะครับ คือประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ขณะที่ไฟฟ้าต้นทุนแพงนะครับ เช่นพลังงานหมุนเวียน
เรามีประมาณสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ขณะที่ต้นทุนตรงกลางคือโรงไฟฟ้าประเภทก๊าซธรรมชาติ

เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเชื้อเพลิงต้นทุนถูกเนี่ยมาถ่วงน้ำหนักนะครับ
ทำให้ราคาไฟฟ้าต้นทุนแพงไม่มีอิทธิพลมากเกินไป
เพื่อให้ประเทศไทยนั้นมีสมดุลทั้งในเชิงปริมาณแล้วก็ในเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วยครับ